ไม่เคยเห็นแน่นอนค่ะนี่ค่ะ

เดี๋ยวจะเหม็น กลิ่นเลย ได้ อาบน้ำหรือเปล่า
กลิ่นเลยอะเปรี้ยวเลย กลิ่นเปรี้ยวเลย
คุณผู้ชมเห็นอยู่พิธีสุดแปลกค่ะ

ดมกลิ่น ทำนายอนาคต ครับ

จะมีเนื้อคู่ตอนอายุเท่าไหร่

คุณจะมีเนื้อคู่ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ ฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่มีเนื้อคู่มีแต่เนื้องอกก่อน

ตัวยานทิพย์มันอยู่ในจมูก เออ เหรอ

ครับ ดูความรักมือซ้ายนะ แม่แรงจังเลยครับ โอ้ยแม่นี่โชว์ผมนะครับ ผมไม่อยากจะโชว์แม่นะแต่ผมโชว์แม่ เอาไหมล่ะคนแม่ก็โชว์กันมา
น้ำมนต์จะได้มีแฟนใหม่ที่เป็นคู่ผัวตัวเมีย
ที่จะได้อยู่กับเราตลอดไปจนแก่เท่าเมื่ออายุห้าสิบเอ็ดปี อายุห้าสิบเอ็ดจะมีแฟนคนนั้นที่อยู่ในแก่เท่า โอ้ตายแล้วน้องผู้หญิงที่ไป ความรักมือซ้ายนะ
ดูอายุเท่าไหร่เนี่ย แล้วต้องรอ แล้วต้องรอถึงห้าสิบเอ็ดปีเหรออายุห้าสิบเอ็ดเหรอ คุณอายุยังไม่มาก ประมาณเนี่ยไม่เกินสามสิบ ไม่ก็เขาดมแล้วเขาบอกว่าห้าสิบเอ็ดจะมีเนื้อคู่อะ ขนลุกอะ เหรอแล้วระหว่างนี้จะทำอะไร โอ้ เนี่ยจับปลายมือมาอย่างเงี้ยเอามาดิ
มีจังหวะที่เขาเหมือนเอาปากแบบสูบกลิ่นเข้าไปอย่างเงี้ยนะ คุณเห็นแค่นั้นเลย
นั้นเนี่ยสูบปุ๊บแบบ เอออะไรอย่างเงี้ย ทำอย่างนี้ด้วยอะ
เอาเป็นศาสตร์เป็นศาสตร์หนึ่งเอาว่ายังไงว่ายังไง
ก็จะบอกว่าคือวิธีนี้คุณมันมีเพจไง
จับผิดหมอดูร่างทรงใช้ชื่อว่าคุณเท้าศรีสุวรรณพิรงพักดี
เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ แต่ไม่มีการให้รายละเอียดอะไร
สำนักดมกลิ่นทายดวงแห่งนี้ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
แต่รู้แต่ว่าคนที่ดมคนนั้นที่บอกว่าเป็นเนี่ยหมอดูอะไรเนี่ย
เขาเรียกตัวเองว่าพ่อปูอย่างที่บอกตอนแรกดมก่อน
ดมห่างแล้วเริ่มดมใกล้ข้ามจากมือฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา

กรากันอย่างช่วยไม่ได้ ความเห็นชาวเน็ตหน่อยไหม ชาวเน็ตค่ะบอกว่าที่ได้สามีตอนอายุห้าสิบเอ็ดเพราะสมองไม่เหลือแล้วไง
พอไปหาไอ้บ้านี่ผู้ชายเห็นเผ่นหนีหมดคุณผู้ชมคะอันนี้ที่ฉันอ่านตามคอมเมนต์จริงๆนะคะเอออะบางคนบอกแบบนี้ ขอโทษนะขออ่านตามนี้นะ
กูขำจนเนี่ยนั่งฟังมันพูดมากกว่า

บางคนบอกระวังนะเดี๋ยวได้เนี่ย
คนดูดวงเนี่ยพ่อปู่เป็นผัวแทน

หลายร้อยข้อความไปในธรรมนองไม่
ว่าจะเป็นลักษณะของการดมแล้วทำนายดวงได้เลยค่ะ อ่าก็ก็ก็